เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุค่ะที่ชนบุรีนะคะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
คงจะพยายามฝ่าไฟแดงฝ่ารถติดอะไรแบบนี้ก็มุดซ้ายมุดขวา
ปรากฏว่าพอมุดไปเจอรถกระบะอยู่ข้างหน้า แล้วหลบไม่ทัน
พุ่งเสยชนท้ายรถกระบะพอชนท้ายรถกระบะปุ๊บกระเด็นครับ
รถบรรทุกขับมาเหยียบซ้ำนะคะเ สียชีวิตคาที่เลยนะคะ โอ้โห
คือรถเห็นไหมคะรถจะเยอะหน่อยอย่างนี้
เหมือนกับจะพยายามมุดซ้ายมุดขวาเนี่ย อืม
กระบะแล้วล้มลงมา เขากระเด็นออกมานี่ค่ะนี่ค่ะ
ถนนศรีราชาหนองใยบู่หมู่เจ็ดค่ะ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธินกรสร้างคำอายุยี่สิบ
สภาพคือนอนหงายหน้าหมดสติหัวแตก
ที่ขาซ้ายมีแผลฉีกขาดคือแผลชะกันเลยค่ะ
กู้ชีพกู้ภัยปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้

แล้วก็ใกล้กันก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
อยู่ในสภาพที่รถคือพังเสียหาย
คนขับรถบรรทุกค่ะที่ไปทับร่างของนายธินกรนะคะ
ชื่อว่านายประยูนขันงูเหลือม
คนขับรถบรรทุกบอกว่าเขาก็ขับรถมาตามปกติ

รถจักรยานยนต์ของนายธินกรอยู่ในเลนสวน
พยายามจะแซงขวาฝ่ารถติด

ร่างก็เลยกระเด็นข้ามเลนมาแล้วมันระยะกระชั้นชิดมาก
คนขับรถบรรทุกบอกว่าเบรกไม่ทันจริง
คือทับร่างเลยจนเสียชีวิตนะคะ

นี่คือรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายโยอิชิโนกุชิเป็นคนขับรถกระบะ
นางสาวสินีรัฐเป่งน้องแซงนั่งมาด้วย

ไม่ได้หนีไปไหนก็รอให้การกับตำรวจนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ถูกรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมาเสยชนท้ายเขา
เขาก็ขับมาทางตรงปกติค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังก็คือข้อมูลตรงกันหมด
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ารถจักรยานยนต์ขี่มาเร็วจริง

รถจักรยานยนต์พยายามที่จะเหมือนกับจะไปซ้ายไปขวา
แล้วปรากฏว่าหลบรถกระบะไม่ทันพุ่งเสยชนท้ายรถกระบะแบบเต็ม
ร่างก็กระเด็นข้ามเลนไปเลยถูก
รถบรรทุกเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตค่ะ
เห็นเหยียบกิ้งมาแล้วอะค่ะ
เหมือนลูกบอลอย่างนี้ค่ะ

ด้านหลังค่ะด้านหลังเลย เพราะว่า อืม

รถรถเล็กน่าจะกระเด็นไปโดนแล้วก็เหยียบเหยียบแล้วก็ลาก

แล้วตอนนั้น

อย่างเดียวก็คือโทรหนึ่งหกหกเก้า
ตำรวจบอกว่าก็ต้องคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
และคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะแล้วก็ต้องไปตรวจสอบภาพ

เบื้องต้นก็ต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติม